ช่วงวันหยุดปีใหม่เนี่ยตามสถานที่ต่าง
ก็มีนักท่องเที่ยวไปกันเยอะทีเดียวนะคะ
เกาะหลีเป๊ะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวไปกันเยอะ
แต่ว่าเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยเขาบอกว่าโอ้เขาได้รับความเสียหายมากเลย
เพราะว่าจังหวะนั้นพอดีนะคะที่เกิดเหตุการณ์นี้กับรีสอร์ทของเขา
คือมีชายชะกันประมาณยี่สิบสามสิบคนนี่แหละค่ะ
ไปบุกที่รีสอร์ทของเขาที่เกาะหลีเป๊ะ
แล้วเอาป้ายเอาลวดหนามไปปิดล้อมยึดพื้นที่
แล้วเขียนบอกว่าห้ามบุกรุกอ้างว่าเป็นของเขา
จนกระทั่งเกิดการปะทะกันกับเจ้าของรีสอร์ทนะคะ
นักท่องเที่ยวที่อยู่ในนั้นก็ตกอกตกใจว่า
เกิดอะไรขึ้นแล้วก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยค่ะ
เจ้าของรีสอร์ทก็คือสุภาพสตรีที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ
คุณสิริมาตรเจริญฤทธิ์นะคะ
คือเธอบอกว่าเธอทำธุรกิจเดินเรือระหว่างประเทศ
แล้วก็เปิดรีสอร์ทมาตั้งนานแล้วค่ะ
อยู่ที่เกาะหลีเป๊ะแห่งนี้นะคะ
แต่จู่เนี่ยก็มีเหตุการณ์ผู้ชาย ยี่สิบสามสิบ คนบุกเข้ามาที่รีสอร์ท
เอาป้ายแล้วก็รั้วลวดหนามมาปิดล้อมยึดพื้นที่ห้ามบุกรุกค่ะ
เกิดขึ้นแบบนี้ต่อเนื่อง สาม วันเลย ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคมปีที่ผ่านมา
คือเธอบอกว่าเธอทำธุรกิจมานานแล้ว
แล้วอยู่เนี่ยก็เกิดการปะทะกันแบบนี้ขึ้นนะคะ
ก็อยากจะให้มีการพูดคุยกันต่อหน้าทนาย
แต่ว่าเนี่ยพอพูดแบบนี้ก็ถูกทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้เนี่ยก็ไปกั้นพื้นที่ปิดเส้นทางเข้าออกของนักท่องเที่ยวจนหมด
บุกรุกเข้าไปถ่ายรูปในรีสอร์ทด้วยอันนั้นคือวันแรกนะคะ
พอวันที่สองที่มาก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาบุกเข้าไปตอนกลางคืน
วันที่สามเอาปูนมาเทสร้างเสาปิดกั้นพื้นที่ทำแบบไม่สนใจอะไรเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เธอกับครอบครัวรู้สึกกลัวมาก
แล้วเธอบอกก็จากการปะทะกันเธอก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ลวดหนามไปต้องเย็บเกือบสามสิบเข็มสร้างความเดือดร้อนมากเลย
เพราะอย่างที่บอกค่ะโอ้โหนี่ดูแผลนะคะโดนลวดหนามค่ะ
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ช่วงนั้นนักท่องเที่ยวก็ไปกันเยอะด้วย
ก็ต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะคะ
นักท่องเที่ยวเองก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ
มีการตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมรีสอร์ทแห่งนี้ต้องมีรั้วลวดหนามแบบนี้มากั้นด้วยค่ะ
เราก็เดินเข้าไปคือก็บอกเขาว่าเออเราไหนมีทนายอะไรมาไหม
คือเราต้องการที่จะเจรจากับเขาอยากให้เขาคุยกับเราก่อนว่าแบบมันอะไรยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่มีใครฟังว่าที่จะมาคุยกับหนู
หนูก็เลยเข้าไปในเหตุการณ์ตรงนั้นเพื่อที่จะเข้าไปดึงรั้วที่เขากั้นอะไรอย่างนี้
เพื่อให้เขาหยุดการกระทำตรงนั้นและเพื่อที่จะมาเจรจากับเราว่า
โอเคอะไรยังไงในเหตุการณ์ตรงนี้เขาน่าจะมาพูดอะไรกับเราบ้าง
ไม่ใช่ว่าอยู่แล้วเขาก็จะมากั้นอะไรแบบนี้
หนูก็เลยไปดึงไปดึงจนเข้าไปจะให้เขาแบบพยายามให้เขาหยุดทำที่จะกั้นรั้วก่อน
แล้วคุยกับเราค่ะแต่ก็ไม่มีใครหยุดจนหนูก็ได้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ตรงนั้น
คุณสิริมาศเนี่ยนะคะเธอยืนยันบอกเธอไม่รู้จริงๆว่าทำไมผู้ชายกลุ่มนี้
ถึงทำแบบนี้เธอเองไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าคนกลุ่มนี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
เพราะไม่มีเอกสารยืนยันแสดงตนเลย
แม่ของเธอซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์ก็ให้ข้อมูลบอกว่า
กลุ่มชายชะกันเนี่ยอ้างว่าเป็นเจ้าของรีสอร์ท
ก็ให้ไปคุยกันที่ศาล แล้วก็มีรั้วลวดหนาม อ่า
ซึ่งเธอบอกว่าอันนี้เป็นรั้วลวดหนามที่หน่วยงานราชการใช้
ก็เลยงงว่าถ้าคนทั่วไปมาเอารั้วลวดหนามแบบนี้มาจากไหน
เนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวก็งงนะคะ
บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะช่วยมาดูแลหน่อยนะคะ
ตอนนี้ไปแจ้งความที่สพอำเภอหลีเป๊ะ
ในข้อหาบุกรุกและทำร้ายร่างกายค่ะ